กลับมาในช่วงนี้ มาแล้วใช่แล้ว

จะไปรู้จักกับพ่อหนุ่มคนนี้เลยเขาบอกว่าเป็น วิน จิตอาสา

เพราะว่าในตอนแรกแกทำงานอยู่โรงงาน
แต่อยู่โรงงานแกไม่ค่อยมีเวลาได้ช่วยเหลือผู้คน

พอเป็นวินมอเตอร์ไซค์แกก็มีเวลามากขึ้น
ในการที่จะทำงานจิตอาสานั่นเองครับ
ไปติดตามได้จากรายงานนี้ครับ

ซึ่งวินที่นี่แตกต่างจากที่อื่นนะครับ
จะสังเกตว่ามีป้ายหมายเลขโทรศัพท์

ยังทำหน้าที่เป็นกู้ภัยจิตอาสาด้วยครับ
ยามเร่งรีบก็อาศัยพี่วินนี่แหละครับ
ไปเร็วมาเร็วสะดวกสบาย

วินรถจักรยานยนต์รับจ้างบางวัวอิน
ถนนจรรยานนท์ตะบนบางวัว
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
นอกจากจะทำอาชีพสารถีรับส่งผู้โดยสารแล้ว
ยังเสียสละเวลาทำมาหากิน

ขณะเกิดอุบัติเหตุต่างๆด้วย
ถือว่าเป็นคนที่มีหัวใจจิตอาสาเต็มเปี่ยมครับ

สมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเศร้า
แต่มองว่าไม่ค่อยมีเวลาในการทำหน้าที่
ลาออกไปขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง

สามารถช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนได้อย่างเต็มที่
โดยไม่หวังผลตอบแทนครับ

ตั้งแต่สิบปีที่แล้วครับเกิดขึ้นกับตัวเองครับ
โดนรถชนที่อยู่สุราชครับ

ก็ทีนี้เห็นกู้ภัยมาไวมากครับ
ถ้าไม่มีกู้ภัยวันนั้นผมอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ครับ
ว่าตอนนั้นสลบไปเลยไม่รู้เรื่องเลยครับ
เขาบอกกู้ภัยนำส่งผมก็เลย อยากจะช่วยเหลือตอนนี้ครับ
บอกว่าเออมีจิตสำนึกกู้ภัยเยี่ยมครับ
ส่องดูภายในสาราเล็กที่พักวินแล้ว
มีอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุ
โดยเฉพาะอุปกรณ์สำหรับปฐมพยาบาลเบื้องต้น
โดยมีโรงพยาบาลและผู้ใจบุญบริจาค

ส่วนวิธีการประถมพยาบาลนั้นก็ได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดี
และมีประสบการณ์มากกว่า หก ปีแล้ว
รวมถึงอุปกรณ์จับสัตว์ร้ายเช่นงูก็ทำขึ้นมาเองด้วย
แล้วก็ลงมือจับงูด้วยตัวเองครับ
หากได้รับการร้องเรียนว่ามีงูเข้าบ้าน

เพราะว่าบางครั้งแม้จะกำลังรับส่งผู้โดยสารอยู่ก็ตาม

ก็จะขออนุญาตผู้โดยสารไปช่วยคนก่อนครับ

เขาก็รู้ว่าเราไปช่วยคนก่อน
เขาก็ไม่รีบเขาว่าโอเคน้องไปเลย

ดีนะครับที่ผู้โดยสารส่วนใหญ่เข้าใจ

ก็จะรู้อยู่แล้วว่าพี่ดนุพลนั้นเป็นคนที่เสียสละ

ก็ต้องขอมอบเงินสนับสนุนอาชีพดีๆแบบนี้
ให้กับพี่ดนุพลได้ทำอาชีพดี
แล้วก็เสียสละแบบนี้ตลอดไปนะครับ

ทุกทางไปได้ทุกที่ เฮ้

ในการช่วยกันเติมพลังเติม

ถ้าเกิดว่าหน้าตาละไม้คล้ายกับคนดัง
ก็จะดังขึ้นมาในชั่วข้ามคืนเลย เหมือนดิฉันเลย ใช่สิก็น่าขายนี่
ชอบทักมากว่าหน้าเหมือนอ้ำ อ้ำอภิชาติ นั่นมันผู้ชายที่ฉันต้องกล้ามใหญ่ขนาดไหนถึงจะเหมือน

ตำรวจท่านนี้เขาหน้าละไม้
คล้ายกับนายกรัฐมนตรี

เดี๋ยวไปดูกันว่าคล้ายขนาดไหน

สังเกตดูดีเพราะว่า คุณตำรวจท่านนี้เขาบอกเขาเหมือนเป็นบางมุมเท่านั้น
เหรอแต่ผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่คนแรก
ไม่ใช่ ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้ว
สำหรับคุณครูท่านหนึ่งที่หน้าตาละไม้คล้ายกับนายกรัฐมนตรี
คราวที่แล้วเป็นคุณครูคราวนี้เป็นคุณตำรวจ
ใช่แล้วนี่คือดาบตำรวจธาราทิพย์ศรีงามค่ะ
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูทรแม่ริมนะคะ
ทำหน้าที่สายตรวจตำบลดอนแก้ว
ผู้ที่มีใบหน้าคล้ายกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จนเป็นที่ฮือฮาอยู่ในขณะนี้ค่ะ

เป็นภาพขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในงานสถาปนิกล้านนา
มีคนที่ไปร่วมงานขอถ่ายภาพบอกว่า
หน้าคล้ายนายกรัฐมนตรีแล้วก็นำไปโพสต์ลงในโลกออนไลน์
แชร์ต่อกันจนดังข้ามคืนกันเลย
มีเพื่อนฝูงโทรศัพท์ไปหาตลอดทั้งวัน
วันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันหยุด
ต้องปิดโทรศัพท์มือถือหนีค่ะ
แล้วก็เก็บตัวเงียบอยู่บ้านเพื่อที่จะพักผ่อนพร้อมกับครอบครัวนะคะ
พอไปทำงานก็ค่อยเปิดโทรศัพท์เอา
ดาบตำรวจธราทิพย์ก็บอกยอมรับเหมือนกันว่า
ละไม้คล้ายกับนายกรัฐมนตรีแต่ว่าเพียงบางมุมเท่านั้นแหละ
ก็มีคนทักอยู่ครับแต่ผมดูแล้ว ก็ไม่เหมือน
แต่มันจะเป็นบางเหลี่ยมบางมุมที่ ซ้ายขวาบางทีเรา มันมันมันจะเข้าอยู่

แต่มันต้องในเครื่องแบบคงจะคงจะเห็นว่าคล้ายอยู่

ทุกวันนี้นะคะดาบตำรวจธาราทิพย์ยังคงปฏิบัติหน้าที่
ประจำตู้ยามตำรวจตำรวจดอนแก้วถนนโชตนาตำบลดอนแก้วอำ

ผู้บังคับบัญชาทราบเรื่องนี้แล้ว
อาจมีการเรียกตัวไปช่วยบริการด้านงานชุมชนสัมพันธ์
ของกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ด้วย

เรียกว่างานก็มาเพียบ
จริงการเป็นคนหน้าเหมือนนี่ก็ทำให้เราโด่งดังขึ้นมาได้นะ

แต่อันนี้ไม่ได้เป็นการก๊อปปี้เป็นเหมือนจริง

กลับมาเจอเจอกับเราสองคนได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะคะ

สาม วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาพูดคุยกับเราทางไลน์ด้วยนะคะ

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ